เอาไปดูต่อกันที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยคุณผู้ชมที่นี่เขาบอกว่ามีทหารกลางเมาและกลางเหลือเกินอยู่ในร้านเหล้าคุณผู้ชมเขาเรียกโต๊ะ

มานี่ดิโต๊ะข้างไม่มาเขาก็เลยไปกระชากคอเสื้อแถมขู่ด้วยว่าอย่าให้
เห็นนะเห็นครั้งหน้ามึงตายแน่ เอออะเป็นยังไงไปดูคลิปกันก่อนค่ะ โอ้
เรียกมึงมามึงก็ไม่มาออกไป เอามันไม่เกี่ยวนะพี่ กูเรียกมึงออกมามึงไม่ออกมา พี่ พี่ไปจัดการก่อนเร็วๆเลย นั่งพี่นั่งนั่งให้หมด พี่เป็นคน

ถ้ากูเห็นพวกมึงร้านนี้ครั้งหนึ่งมึงตาย มึงยังไม่รู้จักกูว่ากูเป็นใคร เป็นไง เขาบอกว่าไม่รู้เหรอว่ากูเป็นใคร
หญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้พร้อมกับให้ข้อมูลว่า
ผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้นะเขาเป็นทหาร
มานั่งกินเหล้าอยู่ในร้านบ่อยเลย
แล้วจู่วันที่เกิดเหตุตะโกนมาที่โต๊ะที่เธอนั่งอยู่
นั่งกันเป็นโต๊ะใหญ่สิบกว่าคนคุณผู้ชม
เรียกหนุ่มรุ่นน้องของเธอให้เดินไปหา
ครั้งแรกรุ่นน้องของเธอก็ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า

แต่ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้กลับจะตบหัวเขา
พอเรียกอีกทีรุ่นน้องเธอก็เลยไม่เดินไปค่ะ
ทำให้พี่ทหารคนดังกล่าวนี่นะโกรธ
แล้วก็ด่าทอเสียงดังตามคลิปเลยคุณผู้ชม

กระชากคอเสื้อกระชากโซ่ที่มันคล้องอยู่กับแมส

แล้วก็กระชากคอเสื้อเพื่อนอีกคนที่เข้าไปห้ามโดนหมดนะคะ
ทำให้สร้อยทองเนี่ยขาตกพื้นนะฮะ
หลังจากนั้นค่ะเจ้าของร้านพยายามพาคุณพี่เสื้อแดงคนนี้

ยังพูดจาข่มขู่ถึงกับบอกว่า
จะฆ่าทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคุณผู้ชม
ทั้งที่ฝ่ายของเธอเป็นผู้เสียหายแล้วก็ถูกทำร้าย
เธอไม่ยอมค่ะไปแจ้งความที่สพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
ทีมข่าวติดต่อไปหาหญิงสาวเจ้าของคลิปนะคะ
ชื่อว่าคุณสุทัชยาค่ะขออภัยค่ะ
ชื่อว่าคุณทันสุภาค่ะหรือว่าคุณแพทย์

เล่าให้ฟังว่าเหตุมันเกิดตอนตีสอง
เมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง

มีพฤติกรรมชอบระรานลูกค้า
ภายในร้านแห่งนี้อันนี้เธอกล่าวอ้างแบบนี้นะ
แล้วก็เคยมีเรื่องไปตบหัวลูกค้าในร้านมาแล้วด้วย
อกจากนี้ก็มีพฤติกรรมชอบลวนลามลูกค้าผู้หญิงในร้านด้วย
บอกว่าเรื่องนี้เธอจะไม่ยอมนะคะ
จะยืนยันดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลย
เพราะว่ากังวลในเรื่องของความปลอดภัย

คำพูดสุดท้ายก่อนที่คุณพี่เขาจะเดินออกจากร้าน
อย่าให้กูเจอนะจะฆ่าทิ้ง
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหจะฆ่าจะแกล้งกันเลยเธอกลัวมากนะคะ
แล้วก็อยากจะให้ทางกองทัพตรวจสอบนะคะ
รวมไปถึงหน่วยงานต้นสังกัดของคุณพี่เขานี่นะฮะ
ตรวจสอบว่าคุณพี่เขาเป็นนายทหารยศสูงจริงหรือเปล่า
และที่สำคัญเป็นนายทหารจริงใช่หรือไม่
ถ้าทำแบบนี้มันจะมีความผิดทางวินัยอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ
ก็ฝากให้ผู้เกี่ยวข้องจัดการให้เธอด้วย
เธอรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยค่ะ ใช่ครับ